คุณผู้ชมคะพาไปดูนาทีโกงความตายของผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเสียหลักถลายขึ้นฟุตปาด
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อดูค่ะ
ช่วงจังหวะตอนเฉียวเสาเนี่ยโอ้โหคุณดูสิเนี่ย
ดูสิโอ้โหทั้งเสาทั้งป้าย
เราดูแล้วเราก็หยุดหายใจไปพักหนึ่งเหมือนกันนะ
แล้วเขาก็ไปทันทีเลยเหรอ ใช่
นี่ดูสิคะคืออย่างน้อย

สติดีมากที่ควบคุมรถมอเตอร์ไซค์ต่อได้คุณ
อันนี้เป็นการขี่หลบเครื่องกีดขวาง

แล้วก็พุ่งต่อไปจะชนกับป้ายบนทางเท้า
ป้ายอะล้มนะแต่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ควบคุมรถได้ต่อก็รอดตายบุดหวิดนะคะ
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดของร้านช่างไหมดาวเทียม

เหตุการณ์เกิดขึ้นสักตีสามของวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา
จุดตรงนี้ค่ะอยู่หน้าร้านริมถนนเทพรัฐบางนาตราด
กิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด ช่องคู่ขนานขาเข้าชนบุรี
ที่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
คืออย่างที่เราเห็นแหละเราเห็นเป็นนาทีเฉียดบุดหวิด
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เขาก็ขี่ไปค่ะ

แล้วบางทีขับรถดึกดื่นเราก็ต้องมีสติด้วยเนาะ
ใช่ให้เป็นอุทาหรณ์นะ
คุณอาจจะไม่ได้รอดแบบพี่คนนี้เขานะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่ามึนเมาหรือว่าง่วงอย่าขับขี่นะคะ